เสื้อลายการ์ตูนแบบนี้ค่ะ ไปโรงเรียน
แล้วปรากฏว่าทำไมล่ะดราม่าตรงไหนก็เพราะว่าฝ่ายปกครองของโรงเรียน
ห้ามไม่ให้น้องใส่เสื้อคลุมลักษณะแบบนี้ไปโรงเรียน
บอกว่ามันไม่ใช่เสื้อกันหนาวมันเป็นเสื้อแฟชั่น
ถ้าเกิดว่าใครใส่ไปจะโดนยึด โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
ครูผู้ปกครองแล้วโดยเฉพาะคนที่มีความคิดลักษณะที่ก้าวหน้าหน่อย
เป็นลิเบอรัลหน่อยสายเสรีนิยมหน่อยนะคะวิจารณ์ให้แซ่ดเลยบอกว่าเฮ้ยนี่
มันเผด็จการหรืออำนาจนิยมอย่างไรทำไมต้องมาห้ามเด็ก
เอาล่ะพี่เบิร์ตยังไงคะ เออ คุณผู้ชมเห็นยังไงด้วยดีกว่า
ส่งมาไลน์หน้าจอด้วยแล้วก็ในเฟซบุ๊กด้วย คือเอาจริงนะปุ้ย
เสื้ออย่างนี้ผมก็มีนะมันเป็นเสื้อคุมสไตล์ญี่ปุ่น
แต่เราก็เอาไว้ใส่ตอนที่มันอากาศเย็นใส่คลุมบ้างในออฟฟิศบ้าง
อะไรแบบเนี้ย เออมันก็มันก็เป็นแฟชั่นอะ ค่ะ ไม่ไง
แต่ของเราเนี่ยมันใส่มาทำงานไงก๊อฟ
แต่ในโรงเรียนเนี่ย มันมียูนิฟอร์มเขาเนอะ มันมียูนิฟอร์ม
มันมียูนิฟอร์มของเขาเนอะเราก็ไม่รู้ว่ากฎระเบียบของเขาเนี่ย
มันจะเข้มงวดขนาดไหน เขาว่าไงปุ้ย
คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งพี่เบิร์ตเขาไปโพสต์ภาพนี้แหละนะคะ
เขาแคปมาจากห้องไลน์กลุ่มผู้ปกครองโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นข้อความที่ครูส่งแจ้งผู้ปกครอง
มีเนื้อหาใจความระบุเห็นไหมเรียนพปคก็คือผู้ปกครองทุกท่านครับ
เด็กคนไหนที่ใส่เสื้อคุมดับพิฆาตอสูรมาที่โรงเรียนตอนนี้ห้ามใส่มาแล้วนะครับ
ถ้าฝ่ายปกครองเห็นจะโดนยึดครับเพราะทางโรงเรียนฝ่ายปกครองมองว่าเป็นเสื้อแฟชั่น
ไม่ใช่เสื้อคุมกันหนาวเด็กปสามโดนฝ่ายปกครองยึดไปแล้วบางคนครับ

หลังจากที่แชทนี้ถูกโพสต์ออกไปในโลกโซเชียลค่ะ
ผู้ปกครองเข้ามากระหน่ำแสดงความคิดเห็นมากมายนะฮะ
ฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่าโรงเรียนควรห้ามก็คือเห็นด้วยกับสิ่งที่โรงเรียนทำ
เพราะนักเรียนยังคงต้องใส่เครื่องแบบนักเรียนถูกต้องตามกฎกระทรวง
อีกฝ่ายหนึ่งมองว่ายังใส่เครื่องแบบนักเรียนเหมือนเดิม
แต่เพิ่มเติมคือเสื้อคลุมก็เท่านั้น
การห้ามใส่แบบนี้เป็นการปิดกั้นการแสดงออกด้านจินตนาการของเด็ก
อยากให้โฟกัสเรื่องการเรียนมากกว่าชุดเห็นไหม
ความคิดเห็นก็จะคล้ายเดิมเรื่องตัดผมไม่ตัดผม
ใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดปรายเวทก่อนหน้านี้

ขณะที่ครูบางคนยังออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่า
แม้แต่ครูยังใส่เสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูร
ถ้าเด็กชอบอะไรครูก็ชอบด้วย
สำหรับเสื้อดาบพิฆาตอสูรเป็นไอเทมยอดฮิต
ในการ์ตูนเรื่องดะพิฆาตอสูรค่ะคุณผู้ชม
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแนวผจญภัยและแฟนตาซี

จนถึงปัจจุบันมียอดขายมากกว่า๑๒๐ล้านเล่ม
อีกทั้งถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์

ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นและในประเทศไทย
แอนนิเมะของญี่ปุ่นบ้านเราเขาก็ฮิต
ทีนี้มันก็เป็นประเด็นขึ้นมา
เพราะเห็นไหมน้องใส่เสื้อคลุมไปโรงเรียนแบบนี้

มันแตกเป็นสองความคิดจริงด้วยนะ

คือในคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมพิมพ์มา
บางส่วนก็บอกว่าใส่อยู่บ้านดีกว่า
มันเป็นเสื้อคลุมไม่ควรแต่งกายแบบนี้ไปเรียน
อาจจะหายหรือขโมยได้แล้วมันก็ผิดกฎของโรงเรียนด้วย

คือลูกสาวก็ใส่ไปแต่ว่าใส่เฉพาะตอนไปเรียนพิเศษ
และอากาศมันหนาวในห้องเรียนก็ใส่ได้อะไรแบบนี้
คุณครูก็ไม่ได้ห้ามก็ถ้าเกิดทำความเข้าใจกัน

ตอนนี้คุณผู้ชมก็พิมพ์มาซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครอง

ถ้าเกิดจะใส่สวมคลุมทับชุดนักเรียนไปอะไรแบบนี้
คืออย่างนี้อย่างที่คุณครูพูดเมื่อกี้ในที่ส่งไลน์หาผู้ปกครอง
คือถ้าจะพูดถึงในแง่ในแง่ที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นเสื้อแฟชั่น
ถ้ามองยอมรับว่าก็ต้องใช่

ทำไมโบต้องดำกับกรมท่าหรือม่วงเท่านั้น
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีเด็กคนนึงแหลมใส่สีชมพูขึ้นมา

ฉันก็แม่ฉันเพื่อนใส่

ต้องสีดำเท่านั้นเพราะอะไร
เพราะว่าถ้าคนหนึ่งถือกระเป๋าซื้อที่ตลาด
อีกคนนึงซื้อหนังยี่ห้อดังอืม
มันก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำแล้วมันจะเกิด

แต่ว่าอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของพอแต่ละโรงเรียนนะ
เพราะว่าท่านรัฐมนตรีเขาบอกแล้วว่า